วันนี้มีความคืบหน้าเหตุการณ์ไฟไหม้หอพักนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดเชียงราย
โดยวันนี้ผู้ปกครองได้ทยอยนำร่างของนักเรียนที่เป็นเหยื่อไฟไหม้ครั้งนี้
เข้าไปประกอบพิธีกรรมตามประเพณีของแต่ละท้องถิ่น
หลังจากที่มีการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
นายวินัยพิสัยเลิศและนางนิตยาเบแย พ่อแม่ของเด็กหญิงพรณภาพิสัยเลิศอายุ สิบเอ็ด ปี
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ของโรงเรียนพิทักษ์เกียรติวิทยาของมูลนิธิพันธกิจสุขสันต์
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เพลิงไหม้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
ได้จัดเตรียมพิธีกรรมตามประเพณีของชาวเขาเผ่าอาคาที่บ้านดอยช้างหมู่สามตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายค่ะ
บรรยากาศนั้นก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ มีหมอผีประจำหมู่บ้านพร้อมคนติดตามอีก สาม คน
ทำพิธีด้วยเครื่องเส้นไหว้ในภาชนะสองชุดพร้อมทำการสวดส่งวิญญาณตั้งแต่ช่วงเช้า
ก่อนที่ญาติจะนำร่างของเด็กหญิงพรณภาบรรจุในโลงศพ แล้วก็นำไปประกอบพิธีฝังที่ชาปนสถานของหมู่บ้านตามประเพณีต่อไป
คุณพ่อของเด็กหญิงพรณภาบอกว่าเพิ่งส่งลูกไปเรียนเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้ขึ้นรู้สึกเสียใจมาก
เพราะว่าลูกสาวเป็นเด็กดีแล้วก็เป็นลูกคนโตที่ช่วยดูแลน้องๆสามคนทุกๆครั้งที่กลับบ้าน ส่วนศพเด็กหญิง อีกสี่ศพนะคะที่
ก็ถูกนำส่งไปที่ประกอบพิธีกรรมตามภูมิลำเนาค่ะ
ซึ่งแต่ละครอบครัวก็จะมีการจัดพิธีกรรมแตกต่างกันไป
ประเพณีของชนเผ่าแล้วก็พิธีกรรมตามหลักศาสนาคริสต์
ส่วนอีกสิบสองศพที่เหลือนะคะ
ก็ยังคงเก็บไว้ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ซึ่งก็ยังมีญาติแล้วก็พ่อแม่ของเด็กบางส่วน
ยังคงนอนพักรออยู่ในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
บางส่วนก็ยังรอในเรือนพักโรงเรียนพิทักเกียรติวิทยา